ฟิตไว้ก่อน เรื่องสุขภาพดีไม่เคยยอมใคร สาวแพนเค้กเขมนิจจัดให้ up and down up and down จะโพสท่าไหน
ก็ชัวร์รัวชัตเตอร์มาเลย ฮ่าฮ่าฮ่าเรื่องเดินแบบก็ไม่เป็นสอง นางแบบแชมป์โลกเขามาเบอร์นี้เลยค่ะ
มีร้อยให้เต็มร้อย เต็มล้านก็ให้ไปเลยจ้ะสำหรับแพนเค้ก
เดินสะดุดยังไงให้สวยปังขนาดเนี้ย
แต่เนี้ยชอบตรงเตะขา
ชับชับชับเฟียดมากแม่
ท่านี้ต้องก๊อปปี้ซ้อมดีดขาแล้วหนึ่ง
จึงตาแตกแหวกลุคสวยคลีนเพชรมากค่ะ